ที่โพสต์เอาไว้นะคะแล้วก็เขียนแคปชั่นเล่าบรรยากาศ
ซึ่งคือใครอ่านก็อมยิ้มนะคะ
ตอนสิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีค่ะ

เวียก็บอกว่าพี่ครับทำไมให้มาหลายใบจังเลยนะคะ
พี่ตั๊ก พี่ตั๊กบอกว่าผมเชื่อแล้วว่าแต่งครั้งแรกจริงๆ

คุณวิกกี้บอกก็มีอีโมจิยิ้มแล้วก็มีอีโมจิแบบตาหัวยิ้ม

มีไอ้ก้าวนะคะที่เขียนอยู่ในโพสต์เนี่ย

กลับไปตอนเก้านาฬิกาสิบเก้านาที
น้องครับจดทะเบียนต้องมีพยานด้วยนะสองคน
ผมนี่คิดเลยใครอยู่แถวนี้บ้างวะ

พี่ตั๊กห่างไปสามโลไอ้เก้าบ้านอยู่ซอยถัดไปไม่กี่ซอย
คือคาดว่าสองท่านนี้คงจะถูกตามมาเป็นพยานนะคะ
เนี่ยค่ะเตรียมเชิญมาเป็นพยานให้ผมกับวิกกี้หน่อยครับ
สั้นที่ไหนเจอกัน
นี่แหละค่ะแล้วคุณเวียก็ลงท้ายไว้บอกว่า
ขอบคุณวิกกี้ที่รักพี่ตั๊กไอ้ก้าว
ขอบคุณวันดีที่สนุกมากและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ
และรอยยิ้มพี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากครับ
นี่ก็คงจะเป็นภาพแฟนคลับของคุณเวีย
ก็คงจะยิ้มแก้มแตกเลยทีเดียวนะคะ
พระเอกหนุ่มได้โพสต์แจ้งข่าวดีนี้ไป
แล้วก็มีเพื่อนแฟนคอมเมนต์แสดงความยินดี
ยินดีกับคุณเวียแล้วก็คุณวิกกี้อย่างมากมายนะคะ
ต้อนรับหนุ่มเวียกลับเข้าสู่เอ่อ
ต้อนรับหนุ่มเวียเข้าสู่วงการการมีครอบครัว นะคะ ครับ
เรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะคือ
แฟนคลับดาราก็ตามในแง่ของข่าวดี
แฟนคลับสลากตอนนี้ก็ใกล้แล้ว
ก็มองหาเลขกันเลยค่ะเพราะอะไร
เพราะว่าวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดที่คุณเวียประกาศแต่งงานเนี่ย
วันนั้นสลากกินแบ่งรัฐบาลออก นะคะ อ่าฮะ
คือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งเจ็ดคุณบุ๊คดูสิ

ขับตัวเลขเขาก็ฮือฮากันนะคะ
แล้ววันนี้วันที่แปดเดือนเจ็ด
เป็นวันที่คุณเวียจดทะเบียนสมรส
โอ้โหคอตัวเลขเขาก็จดสิคะ
แล้วงวดสิบหกกรกฎาคมก็ไม่รู้จะเป็นเลขไหน
อันนี้ความเชื่อล้วนเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะ
ที่ก็ทำให้ได้รับความสนใจเป็นพิเศษทีเดียวค่ะ
ส่วนคุณวิกกี้นะคะคุณวิกกี้เองเนี่ยนะคะก็โพสต์รูปเหมือนกันนะคะ
เป็นความเคลื่อนไหวสำหรับวันสำคัญวันนี้
โพสต์รูปจดทะเบียนสมรสกับพี่เวีย
โดยมีแม่ของคุณเวียไปคอมเมนต์แสดงความยินดี
แล้วก็บอกว่าขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวนะคะ
นี่นะคะเป็นนี่มีคอมเมนต์ของคุณแม่ด้วย

ก็วันนี้ก็คงเป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะคะ อ่าฮะ